นาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลพบกับน้องเฟื่องค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะเจอกันวันศุกร์แบบนี้นะคะ
วันก่อนคริสต์มาสมีเรื่องหลากหลายเรื่องราวต้องอัปเดต
เรื่องแรกเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะบนโลกโซเชียล
เชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นเคยกับภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ตอนที่เสด็จออกนะศรีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคมในงานพระราชพิธี
ตอนฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
ซึ่งภาพนี้เนี่ยเราเห็นกันเยอะ
แต่เรื่องของเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่ามีผู้แอบอ้างเขาบอกว่าเป็นผู้ถ่ายภาพนี้
คือลงชื่อลายเซ็นไว้เรียบร้อย
บอกว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ใช่เจ้าของภาพนะคะ
ประเด็นถกเถียงเรื่องนี้เรื่องของเจ้าของภาพที่แท้จริง
หลังจากที่มีคนจับได้ว่านายอนุชัยศรีจรูนผู้ทองช่างภาพของสมาคมถ่ายภาพ
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้แอบอ้างว่าเป็นผู้ถ่ายภาพ
พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จออกมหาสมาคมณศรีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคม
ในงานพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี
ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

แล้วก็นำไปเผยแพร่ในสื่อหนังสือพิมพ์แล้วก็สื่อโทรทัศน์ต่างๆ

บอกว่าภาพนี้เป็นผลงานของตัวเองค่ะ
กระทั่งมีนายกิติศักดิ์ปั้นมณี
ฐานะอดีตกรรมการสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย
เล่าค่ะบอกว่าในช่วงนั้นตัวเองมีหน้าที่กำหนดจุดถ่ายภาพ

เพื่อถ่ายในงานพระราชพิธีต่างในนามสมาคม
แล้วก็เปิดเผยรายชื่อช่างภาพทั้งหมดนะคะ
แต่ปรากฏว่าไม่มีชื่อของนายอนุชัยศรีจรูนผู้ทอง

ต่อมาค่ะนายอนุชัยศรีจรูนผู้ทอง
โดยยอมรับนะคะว่าพระบรมชายาลักษณ์ดังกล่าว
ไม่ได้เป็นผู้ถ่ายภาพแต่เป็นผู้ตกแต่งให้สวยงาม
ส่วนไฟล์ภาพเนี่ยเป็นของนายรัชศวิสรานกุล
พร้อมกลับขอโทษในความผิดพลาดในครั้งนี้ด้วย
ล่าสุดสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมนะคะก็เลยออกมาประกาศ

ให้นายอนุชัยศรีจรูนผู้ทองขาดจากสมาชิกภาพ
เนื่องจากนำไฟล์ภาพของนายรชดวิสรานกุล
จำนวนหลายไฟล์ไปทำการตกแต่งสร้างเป็นภาพใหม่
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของภาพ
อีกทั้งยังใส่ชื่อตัวเองในภาพ

แล้วก็นำภาพนั้นไปเผยแพร่ในสื่อหลายประเภทนะคะ
อันนี้เป็นเข้าข่ายประเด็นลิขสิทธิ์ไหมพี่มิ้ว

คะ จริงๆ ก็เป็น อืม ใช่ค่ะ

ฟ้องได้ ใช่ค่ะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ภาพค่ะ